ว่าประชาชนชาวอเมริกันยังไม่หายตกใจเลย

ล่าสุดนะคะเหตุการณ์เพิ่งเกิดเลยนะคะกับการกราดยิงในบาร์ที่เป็นที่รู้จักกันของกลุ่มคนรักร่วมเพศ
มีผู้เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบ คน แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกอย่างน้อย สี่สิบสอง คน
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองออแลนโดรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมแล้วค่ะ
ตำรวจออแลนโดของสหรัฐอเมริกาแถลงข่าวยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจากเหตุกราดยิง
ภายในสถานบันเทิงชื่อดังของกลุ่มคนรักเพศเดียวกันในเมืองออแลนโด รัฐฟลอริดา
โดยเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบ คน แล้วก็บาดเจ็บอีก สี่สิบสอง คน
ขณะที่คนร้ายถูกวิสามันฆาตกรรมโดยตำรวจที่บุกเข้าไประงับเหตุค่ะ
โดยตำรวจระบุบอกว่าคนร้ายเตรียมการก่อเหตุมาเป็นอย่างดีและมีอาวุธปืนที่เตรียมมาเป็นจำนวนมาก
ซึ่งมือปืนรายนี้ก็เริ่มเปิดฉากกราดยิงเมื่อเวลาประมาณตีสองของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่น
ถ้าคิดเป็นเวลาในไทยก็คือบ่ายสามโมงค่ะ
โดยมีรายงานบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นกว่า ยี่สิบ นัด
จากนั้นผู้ก่อเหตุยังจับนักท่องเที่ยวภายในเป็นตัวประกันด้วย
แล้วก็มีรายงานนะคะว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมีระเบิดติดตัวอยู่ด้วย
โดยหลังเกิดเหตุตำรวจก็ได้ขอความร่วมมือประชาชนให้หลีกเลี่ยงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อความปลอดภัย
ซึ่งตำรวจกำลังเร่งรวบรวมหลักฐานและทำการสอบสวนต่อไปค่ะ